สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ เอ๊ะ
พี่เหมือนมีโอมอะไรอยู่ข้างในคะ อืม มา
เพิ่งกินข้าวมา เนาะ อืม เพิ่งได้กินมื้อแรก โอ้ ตั้งแต่เช้านี่เพิ่งได้ทานมื้อแรก มื้อแรก
โอ้โหแต่วันนี้นี่โบ๊ะบะมากนะคะพี่

นายนานี่เดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง

เออนะเดี๋ยวค่อยมาเล่าอันนั้นว่ากันไป
ต้องบอกว่าวันนี้กระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง ราย
ถ้ายอดรวมกันโดยประมาณก็สองหมื่นสามนะคะ
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ยี่สิบสาม ราย
ค่ะ วันนี้ก็คุณธนกรวังบุญคงชนะก็มีการเปิดเผย
บอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นห่วงประชาชนค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด๑๙
ที่ตอนนี้ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูง
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขประเมิน
โดยสอบคอชุดใหญ่จะมีการประชุม
เพื่อเตรียมมาตรการรองรับในเรื่องของเทศกาลวันวาเลนไทย
แล้วก็วันมาคบูชาในสัปดาห์หน้าด้วย
ซึ่งเน้นการควบคุมการแพร่ระบาดในชุมชน

พร้อมกับมีการเร่งฉีดวัคซีนเข็มที่สาม

พร้อมกับมีการสั่งการให้ส่วนราชการ

แล้วก็ลดภาระของประชาชน
สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ซึ่งอยู่ในช่วงฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
อย่างเช่นกรมการปกครอง
ก็ให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการทะเบียนราช
แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชน
การขอคัดสำเนาในพื้นที่ควบคุม

แล้วก็พื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดนครพนม
เนื่องจากว่าพบนะคะ
ทั้งนักท่องเที่ยวใช่แล้วก็อาสานำเที่ยวเนี่ยค่ะ
ก็มีการโพสต์ประกาศเรื่องปิดแหล่งท่องเที่ยว
และการพักค้างแรมของอุทยาน
อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดนครพนมค่ะ
โดยระบุบอกว่าเนื่องจากว่ามีการพบผู้ติดเชื้อยืนยัน
โดยเป็นอาสานำเที่ยวนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยว
ที่เดินทางมาเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวถ้ำนาคี
ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แล้วในนี้ค่ะก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นจำนวนมาก
อุทยานแห่งชาติภูลังกาพิจารณาแล้วเพื่อเป็นการป้องกัน
และลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อ
จึงประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวและการพักค้างแรม
อุทยานแห่งชาติภูลังกาเป็นการชั่วคราวนะคะ
ก็คือตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็คือวันนี้
ไปจนถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ทีนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่จองเครื่องบินแล้วล่ะ
ตัวเครื่องบินเอ่ยหรือว่าเดินทางไปถึงแล้วเนี่ยค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าให้นำหลักฐานดังกล่าว

แล้วเขาจะมีการเช็คเป็นรายไป

อีกอย่างหนึ่งคือแน่นอนคุณไปถึง

คือปิดชั่วคราว ปิดปิดเจ็ดวันนะตอนนี้ เสาร์อาทิตย์นี้หรือยาว
ถึงวันวาเลนไทยมาครับบูชาเนี่ยปิด

คือถ้าถ้าไม่ได้แบบว่าคือใน

แล้วบางคนคือสมมุติบอกวันนี้

ตรงนครพนมตรงบ้านแพงอันนี้คืออยู่
เลยจากถ้ำนาคาประมาณสักยี่สิบสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย

รู้สึกจะเบื้องต้นเนี่ยเขาจะหยุดสักเจ็ดวัน

อันนี้ในส่วนของที่ถ้ำนาคีใช่ไหมคะ

ล่าสุดประกาศเพิ่มปิดเพิ่มนะคะ
ก็คือปิดทางวัดชั่วคราวตอนนี้ยังไม่ได้ให้เข้าไป
เพราะว่าเรื่องจากสถานการณ์โควิดนี่แหละ

คือสมมุติถ้าเกิดปิดแบบนี้แล้วคือคนที่เข้าไปต้อง
ย้ายไปตรงจุดอื่นไหมมีแนะนำไหม
มันก็อันตรายหมดไหม
หมดแล้วไงพอไปถึงเสร็จปุ๊บแล้วมีประกาศปิดปุ๊บเนี้ย
เขาจะทำยังไงกัน เอาง่ายบางคนไปตอนนี้ถ้ำนาคายังขึ้นไม่ได้เลย
เพราะคิวถ้ำนาคาจริงเดี๋ยวเขารู้สึกเขาจะมีการปรับใหม่
รัฐมนตรีเข้าไปตรวจมาล่าสุดเนี่ยวันที่รัฐมนตรีไปตรวจมันก็ไม่มีผู้
นักท่องเที่ยวไงเพราะว่าวันที่เกิดเรื่องจริงจริงอะ
คือวันบวงสวงเสร็จแล้วปุ๊บอีกวันหนึ่งคนก็ตกที่เขาเชื่อเป็นเสาห้า
คนก็เลยเต็มแต่รัฐมนตรีไปอีกวันหนึ่งวันที่แบบอะ
คนเขากลับมากันแล้วมันก็ไม่มีนักท่องเที่ยวใช่ไหม
แต่คราวนี้เขาก็ต้องเตรียมรับท่องเที่ยวท่องเที่ยวเพราะว่าจะถึงวันมาคบูชา
คนก็คิดว่าเออการไปมูอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้

ไปพระธาตุพนมเหรอหรือเอาจริงจริงอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ค่อยมีคนไปจริงจริงเลยอะนะ

ที่เขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงของบึงกาลคือสดือแม่น้ำโขง

อาหงวัดอาหงเนี่ยคือสดือแม่น้ำโขง
อันนี้คือแนะนำถ้าเกิดยังขึ้นไม่ได้ก็ไปที่นั่นก่อน ไปที่นั่นก่อน
คนที่ไปแล้วนะคือบางคนแบบก็เข้าใจอะคือเขา
ซื้อตัวไปแล้วเขาไปแล้วเขาเดินทางไปหมดแล้ว
แต่ขึ้นไม่ได้เพราะปิดอย่างเงี้ก็ลองไปตรงจุด
นี้รู้สึกว่าคนถ้าสมมุติมาจากต่างจังหวัด
เพราะบางคนก็เดินมาจากทางมาจากใต้เลยนะ

อันนี้ในกรณีที่แบบไปถึงแล้วเนี่ยค่ะ
ก็ต้องไปลองแช่งกันอีกทีนึงว่ายังไงด้วย

ถ้ำนาคีนี่คือยิ่งไม่ต้องลงทะเบียน

ที่เป็นเขาบอกเหมือนปลาวานใหญ่อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็สวยค่ะ หนูยังไม่เคยไปหนูอยากไป ก็ ไปมาหมดแล้ว มดดำพาไปหน่อยดิ
วันไหนอะไม่ต้องหรอกเธออยู่เนี้ยแหละ เหรอไม่ควรใช่ไหมฮะไม่ควรไปเหรอ ทำไม ไปไม่ได้หรอก

ขึ้นแล้วเนอะ ใช่ เพราะว่าขึ้นไปกลัวดราม่าไง

ครั้งที่ไปตอนที่กลับมาแล้วทัวร์ลงตอนนั้นอะ

เป็นห่วงเก็บไว้ในใจไม่ต้องพูด

แน่ สารแนเขาเรียกสารแน

เอาเอาที่เป็นรถกรอกคอซะหน่อยป่ะเสียงก็ได้ดี

เอามาหยิบดีอะไรอีเจ๊จะขอเป็นผัวดีแล้ว

ก็ไม่เคยมีเมียมาแล้วคนนึงมีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามกันเลยป้ามีผัวยัง
น้องพลอยชมพูแจน พลอยชมพูขอโทษค่ะ ก็คือแจนพลอยชมพู น้องพลอยชมพูอะไรนะไม่ใช่พลอยชมพูที่เพิ่งมาหาฉันใช่ไหมอ๋อคนละคนเนาะ พลอย ชมพูมาพลอยชมพูเพิ่งมาหาพี่เมื่อคืนนี้ ตกใจกัน หมดเลย ใช่น้องบอม น้องบอมธนินอันนี้ก็แจ้งข่าวเหมือนกันว่าเมื่อวานนี้บอมมีอาการเจ็บคอเล็กน้อยก็เลยมีการไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลแจ้ง ผลออกมาเป็นบวกนะคะตอนนี้ก็เข้าบอมธนินคนหนึ่ง โอเค

มาโรงพยาบาลแจ้งว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยทั้งหมดก็คืออาการที่เป็นนะคะมีเจ็บคอไอแล้วก็มีเสมหะ
แล้วก็ตอนนี้เข้ารับการรักษาตัวกันหมดแล้วเหมือนกัน

เดย์ป่ามดดำ ท่านสุชาติตันเจริญ สุชาติ
วันนี้วันเกิดท่านนะวันเกิดป่านะแล้วคุณคุณไม่อยู่งานวันเกิดป่า

หนุ่มเดี๋ยวก็ไปหาได้พ่อ
แต่งานไม่รู้มันจะให้เราทำไปได้อีกนานแค่ไหน
จริงถูกปะล่ะ
นี่ไงเดี๋ยวจบรายการก็แวะไปหาคุณพ่ออีกทีนึง
หรือฝากใครดูแลฝั่งนู้นหรือเปล่า

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีของอดีตเจ้าอาวาสนะฮะที่วัดบางเจ้าแพรกนะครับ
เมื่อวานนี้ที่มีประเด็นกันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ
ก็ปรากฏว่าตำรวจเองก็จับท่านศึกเรียบร้อยนะครับ
เขาเรียกว่าหลวงพ่อยางรัดผม

แล้วเมื่อวานตอนที่ตอนที่หมอปลาแกเมาอยู่ใช่ไหม
หมอปลาบอกเมา หมอปลาบอกเมา พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เพราะเขาบอกว่าดูออกว่าเมา
ตอนที่แบบนักข่าวเดินตามแกที่หลังจากที่แกออกมาแล้วนี่
รุปเล่าไว้บูชาปู่
คือเรื่องนี้คุณผู้ชมครับล่าสุดนะผู้สื่อข่าวก็รายงานมาบอกว่า
ในวัดช่วงเช้าวันนี้เนี่ยเป็นปกตินะครับส่วนศาลาที่ทำงานของเจ้าอาวาสยังคงปิดล็อกอยู่เช่นเดิม
จากการสอบถามนะฮะรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรกเนี่ย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะทางรักษาการเนี่ยได้มีการเชิญไวยาวัจกรนะฮะเป็นคณะกรรมการวัดมาประชุมด้วยนะ
เพื่อสอบถามถึงบัญชีรวมไปถึงทรัพย์สินของวัด
ก่อนที่จะมีการเปิดกุฏิเจ้าอาวาสพร้อมจัดทำบัญชีทรัพย์สินสมัยนะครับ
แล้วก็จะมีการรายงานต่อเจ้าคณะตำบล แล้วก็สำนักพุทธต่อไป
โดยตั้งแต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้เลย
ขณะเดียวกันนะฮะศรีกาต่อยนะครับก็ออกมาชี้แจงครับหลังจากที่มีภาพเนี่ยนะฮะไปแอบอยู่ในกุฏิ
อดีตเจ้าอาวาสวัดบางยะแพรกบอกว่าวันนั้นน่ะไปเอาเอกสาร
เอาเอกสารมาให้หลวงพ่อเขาเซ็นกำลังจะเดินทางกลับ
แต่ได้ยินเสียงโวยวายขึ้นมาจากนั้นมีการบุกเข้ามาในกุฏิต้นเลยตกใจ
ไปแอบที่บันไดแล้วก็จีวอนมาคลุมส่วนในชุดชั้นในสีฟ้าไม่รู้ของใคร

ไม่ใช่นางบอกไม่รู้ใครโยนเข้ามาบอกไม่ใช่เนี่ยนะ
คือไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งนะเออเป็นการกลั่นแกล้งหลวงพ่อ
เพราะลูกกับสามีที่รู้ข่าวเนี่ยก็ยังช็อกเลยยืนยันนะ
ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันในกุฏิเลย
แต่ไปหลบเพราะตกใจ แล้วยกยกทรง ที่อยู่ประ ประเด็นคือเรื่องของเรื่องยกทรงอะไปอยู่ ใกล้ๆจีวรอะ สีฟ้าฟ้า หลบเพราะตกใจ คือ ทลายก็ตกใจ ไม่ใช่ ของเธอ ไม่ใช่ของเธอเธอบอกไม่ไม่ใช่ของ
ของเธอบอกมีคนโยนเข้าไป อย่าไป

แต่นางไปนั่งแล้วนางไปแก้ผ้าทำไมต้องเอาผ้ามาคุม คุณจะไปบอกนางแก้ผ้านางใส่กระโจมอยู่ อ๋อเหรอทำพิธี
ไม่แต่ชุดชั้นในอันนี้นะบอกไม่ใช่ของนางไม่ใช่นะฮะ
วันนี้ผมเจอเมียหมอปลาก็ถามเอ๊ะของเมียหมอปลาหรือเปล่า

พี่ฟ้าบอกว่า ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ของเขานะ
เออแล้วก็มีส่งสื่อเข้าไปกันเอ๊ะของสื่อหรือเปล่าที่ไปทำหล่นไว้

อีหนุ่มแล้วสื่อที่ไหนจะไปถอดยกทรงต่อหน้าพระ
รู้นี่ไงก็เลยหาไม่ได้เป็นของใคร

เออแต่ถ้าคิดในแง่ดีอย่างที่มอนบอกไปไง

ใส่กระโจมอก

ตัวเองเอาเอกสารที่เกี่ยวกับการก่อสร้างภายในวัด

จากนั้นนี่มีการช่วยกันทำความสะอาดค่ะ

หลวงพ่อเนี่ยถูกวางยาถูกวางงาน

ไม่มีไม่มีเรื่องชู้สาว ค่ะ

ฮัลโหลค่ะ
เราไปอยู่ในกุฏิท่านได้ยังไง
ก็เอาของไปส่งให้เอาเอกสารไปให้ ค่ะ

ถูกต้องค่ะ อันนี้
มีอะไรกับท่านจริงๆอะค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องชู้สาวที่ อืม

พี่กำลังจะบอกว่าโดนจัดฉาก

แต่รู้ว่ามีคนเที่ยงเข้ามาอยู่แต่ไม่รู้

เอ๊ะจริงแล้ววันนั้น
คุณยังใส่ชุดชั้นในอยู่ใช่ไหมทาง

อย่าเรียกเจ้าอาวาสมาถ้าจะทำอะไร
นี่เสื้อชั้นในค่ะ
เหลือเสื้อในแล้วนะคะ ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยค่ะผู้หญิงค่ะค่ะผู้หญิง นี่ไง ค่ะผู้หญิงไหนคะผู้หญิง นี่ค่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วเห็นไหม
กูว่าแล้วเพราะกูเห็นมึง ออกมา ออกมาค่ะ ออกมาค่ะ ออกมาค่ะ เนี่ยฮะ ขาผู้หญิง
ขาผู้หญิงเจอแล้วเจอแล้ว นะ คุณแม่ คือตั้งแต่ดอกแรกแล้วไง
ไอ้ไอ้ยางรัดหัว เออไปรัดหัวแก้ปวดหัวอย่างงี้ ไว้แก้ปวดหัว
เป็นคนคิดคิดเองตำรับอัตมาเออแต่คุณก็คิด
ในมุมดีดีผมก็บอกไปแล้วว่ายกทรงอันนี้ถ้าไม่ใช่ของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
หลวงพ่อเนี่ยก็น่าจะเอาใส่น้ำใส่น้ำแข็งแล้วประคบตา
เพราะว่านอนดึกไงตาบวม

ผมตอบเพราะมันเรื่องจริง เออ ไม่มันปวดหัว มัดผมตัวเอง อ๋อ
ไม่เรากินยาแล้วกูจะรัก กูจะรัก อ๋อ อันนี้ตำรับตำรับ

เพชรเพชรนะเห็นไหม เป็นเพชรเพชรนะ ก็ใช่ไงนี่ไงเป็นอย่างนี้นี่
ทำไมอันนี้เหมือนขนาดเนี้ย เป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือของเออ ไม่ใช่นี่ของทีมงานเรา นี่อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้เอามาจากหัวหลวงพ่อหรือเปล่า นี่คุณยืดดูดิคุณยืดแล้วคุณลองคล้องดูสิ ไม่น่าจะใส่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมมีโอกาสได้คุยกับทางอาจารย์จตุรงค์จงอาสาแกก็บอกเลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยพระ
ปนี้ถูกแต่งตั้งมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ ห้าสิบเจ็ด ประมาณนั้นน่ะแล้วมันมีเคยมีข่าวหนึ่งเกิดขึ้น
ก็คือทางเจ้าตอนตอนตอนนั้นเป็นเจ้าคณะตำบลเนี่ยกำลังจะแต่งตั้งหลวงพ่อรูปเนี้ยเจ้าวาดรูปเนี้ย
เป็นรักษาการเจ้าอาวาสปรากฏในระหว่างนั้นก็มีพระอีกรูปหนึ่ง
ถ้าจำไม่ผิดที่ทองทิพย์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย

นี้ทำไมเตะเลยหลวงพ่อต้องไปหาหมอ

ไม่พอใจตั้งตั้งรูปนี้ขึ้น โอ้ เนี่ย
แล้วก็อันนี้สถานเรื่องที่เขาบอกว่ามีการแชร์กัน

บอกว่าเนี่ยฉลองตำแหน่งเจ้าอาวาสใหม่เรียกเด็กเอ็นมา
คงไม่มีพระที่ไหนโง่ขนาดนั้นหรอกมั้ง

วันก่อนเขาบอกว่ามีคนไปขุดคุยแชทเดิม

อันนี้ก็ไม่รู้เหมือน กัน อันนี้ตอบไม่ ได้ ฉันไม่เชื่อ พระ คงไม่ได้โง่ถึงขนาด
เด็กเอ็นมาฉลองเจ้าอาวาสใหม่มาชงเหล้า

ก่อนหน้านี้คือเคยมีเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ศรีกาคนนี้
มี คนอื่น ที่แบบว่าแวะเวียนเข้ามาที่กุฏิท่านอยู่ มีคนอื่น
หลายคนอยู่เหมือนกันอันนั้นจากฟังจากที่พี่หมอปลาบอก
เนี่ยนะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับทางน้องสาวแกอืม
ค่ะ เออป้านายนาป้าปุ้ยนะป้าปุ้ยหรือป้าปุ้ยเนี่ยสักอย่าง
ต้องยอมเลยวันนี้ฮะ โอ้โห แล้วแกว่าไงพี่แกเป็นไง
แกบอกพี่แกเป็นคนดีเออแกบอกใจใจแกแตกสลายเลย
พอแบบรู้เรื่องแบบนี้นะแต่แกก็ยังไม่เชื่ออืม
บอกแกปักใจว่าแบบต้องโดนแบบโดนวางยาโดนวางของอะเออ
บู้อยู่นะวันนั้นในคลิปอะใช่แต่วันนั้นวันนั้นรู้สึกแกจะ
ซอฟต์แต่เขาบอกเจอพี่กันอย่ายิ่งกว่านี้

แต่แกก็น่ารักนะแกคุยก็เข้าใจมุมแกแหละ

ก็คุยกันพูดคุยกันมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ให้คุยกับใครไม่ยอมคุยกับใคร

ที่ส่งทีมงานไปรถเมย์ก็ส่งทีมงานไปสองคน

ไปอะแล้วก็แบบขอคุยด้วยหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยแบบเออแกบอกว่าไม่อยากคุยแก
แกก็แกก็นั่งนั่งที่พื้น

ก็มีการพูดคุยกันอะแล้วก็

แกก็เลยยอมให้คุยเนี่ยแกก็ไปตอนที่ไปนั่ง
ก็ไปนั่งอย่างเงี้ยแกนั่งกับพื้นอย่างเงี้ยอืม

ให้อาร์มกับคนชื่อหมีไปอาร์ม
แกก็หมีก็เลยต่อสายหาผมทีมงานอะ

พี่ได้คุยกับแกบอกป้าขอคุยด้วยหน่อยสิ

แป๊บเดียวอืมแกว่าจะคุยอะไร

ผมไม่เป็นไรป้าก็พูดมาในมุมของป้าเถอะเพราะ
ขนาดนี้ไง เชื่อไหม พี่อาจารย์จตุลงค์นะทิศไพรวันหมอปลา
เหมือนที่แกบอกว่าที่ถามว่าโมโหหรือเปล่าโกรธหรือเปล่า
นี่ถามจริงโมโหไหมเนี่ยโมโหไหม
โกรธหมอปลาไหมไม่โกรธแต่โกรธเมียหมอปลาที่เอาโทรศัพท์มาตีหัวพี่สาว หัวโน พี่ชาย

ไม่หลังนี่เมียหมอปลานี่นางสร้างผลงานสร้างชื่อเยอะนะ

นางจะหยุดแล้วนางบอกขอขอขอพักแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่า

มีความกังวลอย่างหนึ่งว่าไม่รู้ว่าใครจะแบบมายิงแกหรือมาอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าหลังนี่คือแบบแกไปจับพระได้หลายรูป
แต่ทำให้รู้ว่าไงรู้ป่ะทุกวันนี้อาชีพพระว่ะ

อันนี้คิดอย่างนี้จริงนะขนาดตัวเองมูขนาดทุกวันนี้เออแบบ
ว่ากลายเป็นข่าวอย่างนี้ก็เหมือนกับ

ใจเราเป็นกุศลเราก็ทำไป

สิแบบโอ้โหที่มันก็ข่าวก็นำเสนอเยอะจนแบบว่าโอ้โห

ที่บ้านนะใครเนี่ยนายนาโรมานอฟใช่ไหมเออ เขาบอกแล้วเขารอพี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปตอนไหนก็ได้

อยากจะไปเพราะว่านางเป็นคนน่ารักนะ

คือติดนี่นางเชื่อเลยนางจะเชื่ออย่างนั้น

คือแกเป็นชาวบ้านจริงอะแกน่ารักอะ

นายนาโรมานอฟเป็นพี่น้องกับนาตาชาโรมานอฟไง

นี่เขาเป็นนายนาโรมานอฟคนที่เล่นชื่ออะไรนะ

จริงมันเป็นประวัติศาสตร์ว่าทำไมมันล่มเยอะขนาดนี้

มันใกล้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเร็วนี้แล้ว
ก็ต้องไปดูว่าเดี๋ยวจะต้องดูว่ามีใครที่จะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจบ้าง

แต่คราวนี้สภามันก็ล่ม
แบบว่าเอาประธานใครอยู่สุชาติขึ้นก็ไม่รอด
คุณ ชวนขึ้น ก็ไม่ รอด แม้ กระทั่งใครขึ้นก็ไม่รอดคือสะพานล่มอะคุณชวนก็ไม่ ได้เมื่อวานนี้ อืม
แล้วเราก็จะเห็นเขาว่าสภาล่มตลอดเวลา
โดยที่เขาบอกเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นกับการเมืองไทยวะ
วันนี้คุณชัยวุฒนาคมานุสรเนี่ย
ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็สังคม
เขาเป็นฐานะรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
เขาบอกว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
คุณอนุทินชาญวีรกูลแล้วก็คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
แล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นนะฮะ

ว่านายกได้พูดคุยเรื่องการทำงานในสภา
รวมถึงเสียงองค์ประชุมในสภาเนี่ย
ตอนนี้เขาก็ขอร้องให้ทุกคนมาช่วยกันแล้วก็ขอให้พักร่วมรัฐบาลเนี่ย
ขับเคลื่อนงานสภาให้เรียบร้อยแล้วก็ผ่านไปให้ได้
เขาบอกเฮ้ยเสียงของรัฐบาล
เมื่อก่อนเราใช้คำว่ารัฐบาลปริ่มน้ำปริ่มน้ำจะได้ยินคำนี้เนาะ

ถ้าสมมุติเราดูกันจริงเสียงของรัฐบาลยังแข็งแรงจริง
ว่ายี่สิบเอ็ดคนยี่สิบกว่าคนของคุณธรรมนัฐเป็นตัวแปรอะไรหรือเปล่า
อันนี้ก็คนกำลังจับตามองกันอยู่
เขาก็บอกว่าเมื่อเช็คเสียงของรัฐบาลแล้วเนี่ย
มั่นใจตัวเขาเองนะฮะทางฝั่งรัฐบาลเอง
ทางภูมิใจไทยทางพลังประชารัฐ
เขาบอกเขามั่นใจเลยว่าแข็งแรงมั่นคง

อ๋อฉันรู้แล้วสิบล้านแล้วเจออันของปลอม

พระเอกนักร้องชื่อดังแห่งยุคขายบ้านสิบล้านแต่ลืมเอาเคปลอมไป

มันก้อนที่เขาไปตามหาหนูหนูตามหาทั้งวันคุณแม่มันแบบ ฉันเห็นตั้งแต่เมื่อ คืนแล้วอะเธอจะหยุดเคปลอม หยุด เคปลอม พระเอกใช้เคปลอมแล้วจะให้ฉันอ่านข่าวสภา แล้วนะ เห็น ตัวย่อนี้มา ใช่ไหม อะ สภาก่อน อะหยุดเค ปลอม เดี๋ยวงงเขาอาจ จะไม่ได้ใช้เองก็ได้อาจจะใช้กับ คนอื่นก็ได้ เชิญครับ อ๋อ ให้ฉันอ่านข่าวรัฐสภาไหม โอเค
เช็คไปเช็คมาเขาบอกโอเคแหละเขามั่นใจว่าเขายังแข็งแรงอยู่
ทุกคนยืนยันว่าทำงานกันได้พรรคร่วมรัฐบาลที่คุยกันทุกคนยืนยันว่านาย
จะช่วยให้ครบเทอมคือยังไงก็แล้วแต่เราจะได้เลือกตั้งอะ
เมื่อนายกตู่ครบเทอมคือปีหน้านู้นเลยล่ะปีนี้ เขาบอกเขาจะไม่ให้เลือกตั้ง ครบเทอมใช่ไหม
ค่อยเลือกตั้งปีหน้าและมั่นใจว่าเสียงที่มีอยู่เนี่ย
เพียงพอที่จะขับเคลื่อนงานของสภาแล้วก็รัฐบาลได้ คำถามว่าเฮ้ย
ทำไมสภามันล่มบ่อยจังเลย ปัญหาสภาล่มเนี่ย
คุณชัยวุฒิก็บอกอย่างนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
เพราะเป็นการพิจารณาวาระรับทราบแล้วก็ในอดีตแต่การประชุมแบบนี้
จะไม่มีการนับองค์ประชุมไม่มีเกมการเมือง
เพราะไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลไม่ใช่วาระสำคัญที่ต้องลงมติ
ขณะที่สอสออาจจะติดภารกิจอื่นอยู่เช่นประชุมกรรมาธิการมาไม่ทัน
ประชุมกรรมธิการเขาประชุมกันในรัฐสภาเดียวกันนะฮะอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละฮะ
แต่แค่อยู่คนละชั้นจึงอยากขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วย
ผู้สื่อข่าวก็บอกทั้งหมดเนี่ยได้พูดคุยกันในการประชุมสภาผู้แทนรัศดร
โดยเฉพาะเรื่องขององค์ประชุมสภาในวันที่จะมีการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ
คือเดี๋ยวเปิดจากวาเลนไทยมาเนี่ยสิบเจ็ดกับสิบแปดเนี่ย
ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ก็หันไปกล่าวกับคุณอนุทินว่าหนู ช่วยกันหน่อยนะ
หมายถึงว่าหนูนี่ไม่ได้เรียกหนูนะหมายถึงคุณอนุทิน
ทินก็ชื่อรัฐมนตรีหนู หนู ช่วยกันหน่อยนะเรียกหนู
ครับนั่นช่วยไหมล่ะแม่
ก็ไม่รู้ว่าเขาหันไปบอกหนูช่วยกันหน่อยนะหมายถึงอะไรอะ
ก็อาจจะช่วยให้ไปให้ครบองค์ประชุมหน่อยมั้งคุณแม่
ก็ต้องก็ล่มมันล่มได้ยังไงเดือนหนึ่ง
มีกระแสรอยร้าวออกมาที่ต้องมาสยบเรื่องนี้
แต่ตอนนี้แบบเพิ่งยังไม่ถึงครึ่งเดือนของกุมภาพันธ์เลย
เขาบอกเป็นประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ในการล่ม

แต่ทางรัฐบาลเขาบอกเฮ้ยมันที่อื่นก็มีแต่เมื่อก่อนเขาไม่เคยนับองค์ประชุม
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นการนับองค์ประชุมแล้ว เขาก็ว่าอย่างนั้น
ค่ะไปดูเหตุการณ์น้ำมันรั่วกลางทะเลที่ระยองที่มาตรพุทธรอบที่สองแล้วนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้ทางจังหวัดก็มีการออกมาแถลง
ว่ามีคราบน้ำมันค้างท่อกว่า ห้าพัน ลิตรไหลทะลักออกมาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
จากครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเกิดขึ้นไปเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมนะคะ
ล่าสุดนายชันนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็มีการเปิดเผยบอกว่า
จากการตรวจสอบคราบน้ำมันที่รั่วออกมาครั้งใหม่เนี่ยห้าพันลิตร
ขยับเข้ามาใกล้ฝั่งหากจากฝั่งประมาณห้ากิโลเมตรนะคะ
ซึ่งได้มีการสกัดด้วยการกำจัดพื้นที่ของมวลน้ำมันโดยใช้ บูมนะคะกั้นพร้อมทั้งมีการฉีดสารเคมี
เพื่อสลายคราบน้ำมันแต่เนื่องจากว่าอยู่ในน้ำทะเลจึงยากแก่การประเมินว่าคราบน้ำมันเนี่ยจะเข้าสู่ชายหาดหรือไม่
แล้วก็จะมีการตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเหตุรั่วไหลที่แท้จริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ร้านอาหารริมชายหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองออกมาเคลื่อนไหวนะคะ
เรียกร้องให้บริษัทต้นเหตุน้ำมันดิบรั่วลงทะเลระยองเนี่ย
ออกมาแสดงความรับผิดชอบอย่างเร่งด่วนจริง
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการดูแลแต่อย่างใดเลย
และหากบริษัทยังเมินเฉยจะมีการยกระดับประท้วง

ขณะที่พลเรือโท ผู้บัญชาการทัพเรือภาค๑
ก็มีการจัดกำลังพลจำนวน ห้าสิบ นายจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่หนึ่ง
มีการมาเตรียมความพร้อมเพื่อรับสถานการณ์

โดยเจ้าหน้าที่ต่างลงพื้นที่ตรวจสอบตลอดแนวชายหาดแม่รำพึง
แล้วก็ก้นอ่าวด้วยพร้อมทั้งเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบ
เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่พบมีคราบน้ำเข้ามาถึงบริเวณชายหาด
เนี่ยก็ลงลงกันไปอีก

คนก็เลยแบบ มันจริงแล้วคือชาวบ้านเขา
เขากลัวกันมากนะเพราะที่ผ่านมาร้านอาหารเองหรืออะไรเองเขาเดือดร้อน
กลายเป็นคนไม่กล้ากินอาหารทะเล
ที่มาจากแบบว่าทะเล ทะเลฝั่งทางนั้นจริงจริงเขาก็จะมีการแบบว่า
ก็มีการแจ้งข้อเก่าหากันไปด้วยนะคะอืม

ขึ้นอีกแล้วว่าเสียดายน้ำมันเลย หลุดแบบโอ้โห ไม่สง
ไม่สงสารทะเลสงสารชาวบ้านอ่ะน้ำมันมันขึ้นอยู่แล้ว
ต่อให้รั่วไม่รั่วมันก็ขึ้น แม่มันจุดแม่ไปถึงห้าสิบไหมอะ
ฉันว่าจะได้ใช้สองลิตรร้อยอยู่แล้ว

ยังไงคุณได้เจอครั้งหนึ่งเราเคยเจอมาแล้วนะสองลิตรร้อย

เราเคยเจอกันมาแล้วนะไม่ใช่ครั้งหนึ่งเราเคยเจอกันสองลิตรร้อย
เมื่อประมาณสักห้าหกปีที่แล้วถูกต้องไหม
แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยสองปีที่ผ่านมา
เราต้องยอมรับน้ำมันมันตกมากน้ำมันราคาถูกมาก
คราวนี้อยู่ดีอะมันขึ้นแต่มันขึ้น
แล้วคราวนี้เราก็ต้องดูมาตรการช่วยเหลือมันจะช่วยเหลือเรายังไงไง
พักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่กันต่อเนาะ ดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิกคาโมไมล์
ไปดูกรณีอาสากู้ภัยป่อเต็กตึงนะครับ
ก็มีเหตุทะเลาวิวาสกันนะครับ

เกิดขึ้นบริเวณแยกอโศกหัวมุมฝั่งเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด

ก็เรียกว่าตรงจุดนั้นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะ

มีกลุ่มเจ้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอติ๊กตึงนะครับ

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับทางคู่กรณีที่มาก่อเหตุทำร้ายร่างกาย

กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตนเองกับพวกนะฮะ
ซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง

เข้าไปช่วยเหลือประถมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บ

แยกอโศกฝั่งห้างเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด

จากปอเต็กตึงนี่อีกคันนึงนี่นะฮะตามมาจอด

รหัสกู้ภัยสี่ศูนย์แปดได้เดินลงมาจากรถ
ก่อนจะโดดถีบแล้วก็เตะตนต่อยตน

คนเจ็บขึ้นรถไปมีเรื่องแน่

เข้าพบกับเจ้าที่ตำรวจเนื่องจากมีสร้อยคอทองคำหนัก

หายไป พวกตนเป็นอาสาสมัคร

ผู้บาดเจ็บในพื้นที่อโศกทองหล่ออยู่แล้ว
ส่วนคู่กรณีเนี่ยชอบมาหาเรื่องอาสาสมัครหลายครั้งว่าอย่างนั้น

นี่คือในมุมของของทางที่คนที่จอดข้างหน้านะครับ
ไม่แถลงหรอกเขาชี้แจงออกมาเรียบร้อยนะฮะเขาบอกว่า
จริงรถคันหน้าไม่มีสิทธิ์รับ
เพราะตัวเจ้าหน้าที่ที่เป็นอาสาที่อ้างตัวเป็นอาสาเนี่ย
โดนพักงานไปแล้ว แต่ก็ยังออกมาทำนะฮะ อืม
ซึ่งจริงแล้วอย่างนี้เขาถือว่าเป็นอาสาเถื่อนเลยเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วทางอีกฝั่งหนึ่งอะเขาก็เป็นเป็นหน้าที่ของเขาทีเนี้ย
มีการถามบอกว่าอ้าวแล้วอาสาเนี่ยจริงเขาไปถึงก็มีหน้าที่ช่วยหรือเปล่า
เขาบอกไม่ใช่อาสาเนี่ยจริงแล้วเป็นแค่หน่วยสนับสนุนกู้ชีพ
ต้องให้กู้ชีพเป็นคนช่วยนะฮะ
แล้วตรงจุดเนี้ยคือเหมือนกับว่า เขาก็อ้างว่าตัวฝั่งของของอาสาตอนแรกที่มาเนี่ย
ไม่เกี่ยวแล้วไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นมันเป็นมันเป็นมุมเป็นเป็นมุมของของของภายในเขาอะนะ
ว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ สุดท้ายเนี่ยก็คือจะมีการพูดคุยกันนะครับอืม
แล้วที่เข้าไปอ้างเนี่ยบอกว่า มีสี่ศูนย์แปดอยู่อยู่ตรงนั้นด้วยก็บอกสี่ศูนย์แปดไม่ได้อยู่
เออเขาบอกไม่ได้อยู่นะคนชื่อหนึ่งนี่ก็เหมือนไม่ได้อยู่นะ
เออแต่ตอนนี้เขาไปแจ้งความแล้วนะทางสี่ศูนย์แปดเขาไปแจ้งแล้วเหมือนกัน

อืม

เขาถูกพักงานอยู่แล้วเพราะว่าไปวิ่งข้ามเขตรับรถรับคนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ถูกพักงานไปแล้วแล้วก็มาอย่างเงี้ยเอารถอาสาซึ่งไม่มีไม่มีตราของปูเต็กตึงเนี่ยเอามารับ
คือที่จริงเราไปนับเป็นอาสาไม่ได้เพราะเขาถูกพักงานอยู่

นี้เลยถ้าสมมุติเราแบบถ้าข่าวล่าสุดใช่ไหมคุณ
ใช่อันนี้คือป่อเต็กตึงเขาออกมามาชี้แจงหมดแล้วตอนนี้
ในภาพซ้ายมือที่คันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีป่อติ๊กตึงติด
เป็นแค่แบบ อาสา เออแล้วมาจอดแล้วเอาขึ้นแล้วก็ อ้างว่าเป็นของปอเต็กตึง มันเป็นambulance อืม อืม
แต่ปติ๊กตึงตัวจริงเนี่ยเขามา แล้ว อย่างหนึ่งคืออาสาเนี่ยเป็นแค่ได้สนับสนุน อืมอืม
อยู่ดีเอาคนไข้ขึ้นไม่ได้ และที่สำคัญเนี่ยเขาอาสาอันเนี้ย
คนนี้เขาถูกพักงานไปแล้ว ตั้งแต่แรก
นี่เขาเอามาชี้แจงนะคือฟังจากที่เขาแจงมา แต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นไง
เดี๋ยวรอฟังฟังแถลงใหญ่เขาอีกทีเผื่อเขาจะออกมาพูดกัน
ไปดูเรื่องของตอนนี้ค่ะมีกระแสการกินหมึกช็อต
คือก่อนหน้านี้ถ้าเรามีโอกาสได้เห็นกระแสของหมึกสดซาชิมิอะค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นกระแสมากเลยแล้วสักพักนึงเนี่ยมันก็ค่อยบอกว่า
แทนที่ด้วยหมึกช็อตนี่แหละค่ะคือตอนนี้เหล่าพ่อค้าแม่ขายเขาจะเสิร์ฟหมึกกันเป็นๆอย่างเงี้ย
แล้วก็เอาใส่ไปในแก้วที่เต็มไปด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ก่อนที่เมนูดังกล่าวจะนำมาซึ่งการตั้งคำถามว่ามันเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่า
ล่าสุดนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าหลังจากมีกระแสในการกินหมึกช็อตเนี่ยก็คือการนำหมึกสดจุ่มลงไปในแก้วที่บรรจุน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
เพื่อให้หมึกมันดูดเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปในตัว
จากนั้นเนี่ยก็จะกินหมึกโดยกัดส่วนหัวแล้วค่อยกัดหรือว่าหั่นส่วนตัวเนี่ยกินต่อไป
และหากหมึกตัวเล็กมากพอเนี่ยก็จะเอาเข้าปากทั้งคำกันเลยค่ะ
พฤติกรรมการกินดังกล่าวอาจจะเสี่ยงนะคะได้รับเชื้ออหิวาเทียมที่จะทำให้เกิดอาการปวดท้องท้องเสียมีอาการเรื่องของอาหารเป็นพิษ
หากรุนแรงมากเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดอาการกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้อักเสบด้วย
นอกจากนี้เนี่ยเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็ปลาหมึกหรือว่าสัตว์ทะเลอื่นๆอย่างเช่นกุ้งหรือหอยเนี่ย
ก็อาจจะมีพญาติอาศัยอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นพญาติตัวกลมและพญาติตัวตืด
ซึ่งในไทยเนี่ยตรวจพบตัวอ่อนของพญาติชนิดนี้ในปลามากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะ
ดังนั้นก็ส่งผลให้ผู้ที่ได้รับพญาติเนี่ยมีอาการแน่นอนเลยคือปวดท้องแน่นท้อง
คล้ายกับอาการของโรคกระเพาะอาหาร บางรายนั้นมีอาการท้องเสียรวมถึงอาจจะทำให้เกิดความผิดปกติกับร่างกายส่วนอื่นๆด้วย
หรือในกรณีที่แบบว่ารุนแรงกว่านั้นเนี่ยค่ะก็คือ มีการใช้เข้าไปในสมองก่อให้เกิดอาการเลือดออกในสมองสมองอักเสบแล้วก็ส่งผลเสียกับร่างกายในระยะยาวได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการป้องกันพญาติหรือว่าไข่พญาติเข้าสู่ร่างกายเนี่ยควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารสุกๆดิบ
หากปรุงประกอบอาหารเองก็คือนำวัตถุดิบเนี่ยมาปรุงก็คือล้างน้ำให้สะอาดก่อนเพื่อลดการปนเปื้อนของเชื้อโรคสารเคมีที่มันตกค้างด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องปรุงให้สุกโดยใช้ความร้อนอย่างน้อยเจ็ดสิบองศา นานสองนาทีเพื่อให้อาหารสุกอย่างทั่วถึงรวมถึงควรเลือกซื้ออาหารจากร้านอาหารที่กรมอนามัยรับรอง

ไอ้นั่นเป็นแปะแปะแปะแปะ อ๋อเกาหลี
เกาหลีฉันเคยไปดูที่เกาหลี หมึกที่มี
มีสายมันดูดเข้าไปในปากด้วยบาง
เข้าไปอ่านคอมเมนต์คุณแม่เขาหลายคนก็แสดงความคิดเห็นเขาบอกว่า

ตัดหัวเขาแล้วจุ่มเข้าไปเขาไม่เจ็บเหรอ
เนี่ยเขาเป็นประเด็นอันนี้กัน

อืมแต่กรมอนามัยไม่ได้ออกมาตอบเรื่องทรมานสัตว์หรือเปล่า
แต่ตอบว่ามันเสี่ยงว่าเป็นพญาติกับมีพวกแบคทีเรียนะ
คือมันมันยังเป็นมันยังดิบอยู่อะไรอย่างเงี้ย

มาแล้ว พี่น้องตระกูลโรมานอฟ อะไรคะ ใครคะ ทำไม
เหรอคะพี่ เขาส่งมาให้ นายนาโรมานอฟและนาตาชาโรมานอฟ โถ คุณผู้ชมก็ทำให้เร็วเร็วดูสิ พี่น้อง แล้วเมื่อกี้พี่หนุ่มไปคอมเมนต์ใครเหรอคะ
ไม่มีคนส่งมาให้ เร็วมากดูสิ เขาบอกว่าคุณหนุ่มคอมเมนต์กลับมาเร็วจังเลยค่ะ
ใครอ๋อปุ๊กปุ๊กเมื่อกี้นั่งนั่งนั่งเล่นกับกับปุ๊กอยู่

ปุ๊กอะปุ๊กคุณปุ๊กอะชีปุ๊กอะ

เอ้าสัปดาห์หน้าวันจันทร์วาเลนไทน์ค่ะ

จะเคยมีผัวเลยไปนั่งรูป
อะไรนะหินอะหินน่ะหนุ่มทุกเจ้าแม่กวนอิมรูปรูปอุ้ยมือสากหมดแล้วก็กลับมาก็ยังไม่เห็นจะเคยมีผัว
หมอสินแสคนไหนไปถ่ายรายการเมื่อก่อนเราต้องไปถ่ายรายการปีชงฮ่องกงมาเกาถูกต้องป่ะ
ถูกต้องไหมเวลาสายการบินก็อะไรต้องไปถ่ายปีชงของกงมาเก้าโอ้แล้วเธอคิดว่าฉันจะถ่ายบ่อยแค่
แต่ฮ่องกงส่วนใหญ่เราขอเรื่องงานเนอะ เรื่องทางธุรกิจ ก็เคยขออยากมีผัวนั่นแหละแต่ก็ไม่เห็นจะเคยมีเลย แต่เรื่องความรักยังไม่เคย
ปฏิมุรติฉันยกดอกกุหลาบเกือบหมด

สามที่ที่ว่ามีที่ไหนบ้างอยากรู้
บอกว่าใกล้วาเลนไทยกันเนี่ยนะฮะ

ต้องเปิดตำราตามหาคอนเทนต์มูเตรู
เพื่อขอให้ตัวเองเนี่ยเจอเนื้อคู่
ก่อนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์

ทีมงานไทยรัฐเลยจัดให้
สถานที่ไหว้ขอพรความรักให้สมหวัง
ที่ไหนได้คู่ขอพรหรือความรักที่ไหนดี อย่างแรก พระธาตุสีสองรัก อยู่ไหนวะ ที่ไหนครับ ไหนนะคะ
ความรักกับพระมันจะได้เหรอ สีสองรักเขาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเลยเนี่ย เพราะว่าชื่อสีสองรัก
เขาบอกว่าเป็นการร่วมมือกันของกษัตริย์สองพระองค์
ทำให้ข้อตกลงสัญญากันว่า
จะไม่ลุกล้ำเขตแดนซึ่งกันและกัน

เพราะนี่ก็แบบว่าทำให้ความผูกพันกันระหว่างสองเมือง

ไม่ควรนำสิ่งของหรือดอกไม้สีแดงว่ะ

หรือรุนแรงนั่นเองเขาว่าอย่างนั้น

หลวงพ่อทันใจ

จันทร์อย่างเงี้ไปวัดศรีดอนมูลวัดพระอุปคุตเงี้ยไป
คือวัดหลวงพ่อทันใจเนี่ยอยู่ที่พระธาตุดอยคำ
ซึ่งตอนนั้นเอ้าเขาจะไปขอหวยกัน

ป่าแดดด้วยที่เล่นงานที่คนไปร้องเพลงไง
ไปร้องเพลงถวายพระพิคเนธไง

คือพระธาตุดอยคำเนี่ยหลายคนบอกว่า
หลวงพ่อทันใจเนี่ยก็อวยชัยให้ทันใจเสียเนี่ยกันไหล

สุดยอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อธิษฐานเพียงไม่กี่วัน
ก็สำลิดผลทันตาเห็น

เชื่อก็ลองไปขอความรักดูสิ
เมื่อสำเร็จดังหวังแล้วนะฮะเวลาที่คนขอกันไปเนี่ย
ก็จะเอาดอกมะลิเนี่ยแหละไปแก้บนเนาะ
อีกองค์หนึ่งเห็นไหมไม่มีพระตีแล้วเดี๋ยวนี้

พระแม่รัศมีเขาไปขอเรื่องเงินไม่ใช่เหรอ?

คือพระแม่รัศมีเกษรวิเลจเนี่ยความเชื่อพระแม่รัศมีเนี่ย

ความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์

พระแม่เนี่ยยังเป็นเทวีแห่งความรัก
ใช่เพื่อนหนูไป

มากเพราะเขาบอกว่าเป็นเทวีแห่งความรักที่บริบูรณ์
ทำให้ผู้คนเนี่ยต่างศรัทธาหลังไหลกันมาขอความรัก
เขาว่าอย่างงั้นเมื่อขอพรเสร็จปุ๊บ
เขาบอกห้ามเดินกลับทางเดิมอ้าวแล้วจะเดินทางไหนอะ
มันมีทางวนรู้สึกจะเป็นทางวนอะ

ก็จริงไหมล่ะ ไม่แต่คุณมีคุณมีอยู่ไม่ใช่เหรอนี้

หนุ่มสารแหน่ ไม่ถามจริงวันนี้พาไปไหว้พ่อป่ะ

อะไรก็ผมเห็นก็คุณก็คุยกันอยู่นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอยู่

เบรก ไม่ต้องบอกกับคชาพาต้องแนะนำนิดนึงสักที่หนึ่งไหม

ถ้าสมมุติฉันขอแล้วฉันมีผัวฉันคงจะดีแล้วล่ะ
ไม่ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยปีกหูข้างในเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยเป็นอะไร

ไม่ใช่ให้รถเมย์ดูดิ ไหนดูสิหันข้างนั้นเหรอ

เออเป็นอะไรอะ อะไร ไม่ได้ฮอดเลยอ๋อ
ช่างแต่งหน้าเรามัวไปแซวว่ามันนางโดนเด็กทิ้งมันก็เฉดหัวตรงนี้ไงเธอตรงนี้
มันลงไปที่หู แล้วนางก็คงจะเฉดไปถึงหูเธอเรียกมาด่าหน่อยสิ
ไปแกล้งเขา ว่ายนางแกล้งฉันนะแองจี้ นาง

ก็คือในห้องแต่งตัวก่อนเข้ารายการเมื่อกี้

นางเฉไปที่หูค่ะ ระวังยาคุณแม่อะ ไปแล้ว เบรกค่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกลับมาคุณผู้ชม
ไปดูคุณเกรทวรินทรนะครับแซวอเล็กธิรเดชนะครับ
บอกโอ้โหเล่นฉากนี้ไม่เนียนนะฮะ
คือเขากำลังเล่นละครของคุณอาร์ตพลังธรรมอยู่นะครับ
ไม่เนียนว่ะวันนั้นมึงไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ว่างั้น เขาบอกอะไรของมึงเนี่ยเล็กเล่นอะไร
ไม่เนียนเลยวันนั้นพูดมากกว่านี้นะ
อ่าก่อนปิดท้ายสุดพีคบอกว่านิชาน่ารัก

อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่างานนี้ทางช่องเจ็ดเขาจะเตรียมอะไรมา

เพราะว่าล่าสุดมีข่าวคอนเฟิร์มออกมาว่า
ทางช่องเจ็ดมีการซื้อบทประพันธ์ของภาคีนัยเพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง
แถมภาพที่ถ่ายออกมายังเป็นภาพของคุณเวียสุกลวัฒน์ด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าแฟนละครตอนนี้กำลังรุ้นหนักมากค่ะว่าจะใช่คุณเวียหรือเปล่า
ที่จะมารับบทนำในเรื่องนี้นะคะ อืมอ่าอีกอันหนึ่งคุณช่าคุณมาเช่าท่าน
นิดวันนี้ เจ้าตัวเขาอัปเดตตอนนั้นที่เขาให้ทนายเขาเนี่ยเป็นตัวแทนไปไกล่เกลี่ยกับคุณพิจารีจันกันจันกัน ที่อัยการจังหวัดนนทบุรี นะฮะในเรื่องที่ไปหมิ่นประมาทคุณมาช่าแล้วก็เขารู้สึกว่าวันนี้คุณมาช่าก็ทำไมครับ อืม
ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดี
มาอวยชัยกับพี่ช่ากันเยอะแยะเลยนะฮะ นี่ไง แม่ช่าไปไหนเนี่ยแม่
เจอกันวันจันทร์ก่อนเคารพธงชาติวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
สวัสดีค่ะ